ในร้านอาหารแถวย่านฮาไทยราชนะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุที่มีชายชะกันกลุ่มหนึ่ง
ไปบุกอุ้มชายอายุสี่สิบปี
กลางร้านอาหารย่านร่มกล้าวคุณผู้ชมย่านร่มกล้าว
แล้วก็ขับรถจะอุ้มเขาไปไหนก็ไม่รู้
แต่ปรากฏว่าช่วงผ่านด่านตำรวจตั้งด่านอยู่
เขาตะโกนขอความช่วยเหลือตำรวจก็เลยตรวจรถ
แล้วก็ปรากฏว่าพบปืนอยู่ในนั้นหลายกระบอกด้วยค่ะ
เราเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้คุณผู้ชมดู
เราก็คงจะเหมือนกับคนที่อยู่ในร้านอาหาร
ซึ่งเห็นเหตุการณ์นี้ไปพร้อมกันแบบนี้ค่ะ
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากนะคะ
เพราะว่าผู้ชายประมาณห้าหกคนนะคะอุ้มผู้ชาย
พยายามจะอุ้มผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบปีขึ้นรถจะพาไปไหน

หนีแต่ก็ถูกดักหน้าล้อมหน้าล้อมหลัง
แล้วก็ลากผู้ชายคนนั้นซึ่งก็คือนายอุเทนเนี่ย
ขึ้นรถขับออกไปจากร้าน
นี่เป็นช่วงเวลากลางดึกของเมื่อคืนนี้เนี่ยค่ะ
ลากตัวไปแล้วค่ะเอาไปขึ้นรถนะคะ
ก็ขับรถไปค่ะซึ่งพอมาถึงตรงจุดนี้ค่ะ
จุดที่ทางตำรวจจราจรกลางเขาตั้งด่าน
ตรวจวัดแอลกอฮอลอยู่ตรงหน้าศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า

ระหว่างที่ระหว่างที่รถผ่านตะโกนขอความช่วยเหลือกับตำรวจนะคะ
ตอนที่อยู่ในรถคันสีขาว
ตำรวจก็เลยตรวจสอบและคุมตัวคนในรถ

ตรวจค้นในรถพบปืนหกกระบอกมีกระสุนหกสิบเอ็ดนัด
ก็ต้องไปต่อกันที่สนมีนบุรีแล้วค่ะ

ผู้เสียหายกับผู้ก่อเหตุรู้จักกัน
แต่ผู้ก่อเหตุบอกเพียงแค่ว่าเขม่นกันพูดจาไม่เข้าหู

ตอนนี้ญาติผู้เสียหายไปแจ้งความทำร้ายร่างกายและกักขังหน่วงเหนียวไว้แล้วค่ะ

ความคืบหน้าคดีวันนี้นะคะ
ก็ปรากฏว่าทั้งห้าคนยังถูกควบคุมตัวที่สนมีนบุรีนะคะ
คนนี้ก็มีนายนุกูลยิ้มอาสา

และนายอาทิตย์มหาคีตะค่ะ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบรถของกลางทั้งสองทั้งสองคันนะคะ
ซึ่งรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามบอกว่า
ผู้ก่อเหตุยังปฏิเสธที่จะให้ปากคำตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ซึ่งเขาพบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีพฤติการขู่บังคับแล้วก็อุ้มผู้เสียหายขึ้นรถจากร้านอาหาร
ก็ไม่รู้นะคะว่าจะพาตัวเข้าไปที่ไหนจะลักพาตัวเข้าไปที่ไหน
แต่พอมาถึงด่านเนี่ย ผู้เสียหายตะโกนขอความช่วยเหลือ
แล้วตอนนั้นมันเป็นจังหวะที่การจราจรติดขัดพอดี
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยสละรถแล้วพากันวิ่งหนี
แต่ตำรวจเนี่ยคือตั้งด่านอยู่ก็สกัดจับไว้ได้ทั้งหมดนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะตรวจหาสารเสพติด
และตรวจสอบประวัติอาชญากรรมทะเบียนปืนแล้วก็รถยนต์ด้วยนะคะ
นายอูเทนผู้เสียหายนะคะวันนี้ได้เข้าให้ปากคำ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนนี้ไปนั่งกินข้าว
แล้วก็ไปเจอนายนุกูล หลังจากนั้นมีปากเสียงกันค่ะ
ทะเลาะกันแล้วมันมีคำพูดที่ทำให้อาจจะทำให้เขาไม่พอใจ
นายนุกูลเนี่ยเอาปืนทุบไทยทอย

ซึ่งเขาก็บอกว่าเขารู้จักกับทั้งห้าคนนี้นะ
นายนุกูลเนี่ยรู้จักมากว่าสิบปีแล้ว
แล้วคาดว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากที่อีกฝ่ายหนึ่งเมาด้วย
ก่อนหน้านี้เขาเองก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับคนกลุ่มนี้มาก่อนค่ะ ใช่ครับ เมื่อคืนจริงๆเราถูกอุ้มไหมครับพี่หรือว่าเป็นการพากันออกมาเคลียร์เฉย อุ้มเนาะแล้วเขาบอกไหมว่าเขาจะทำอะไรเราไหมพี่ อุ้มครับ เขาพูดว่าอะไรคะ พี่ยุ้ยปัญหามันมาจากเรื่องที่ว่าเขาไปตบปืนมาใช่ไหมอันนี้ พี่กับพี่ตาก็ได้ส่งสัญญาณไม่ต้องบอก เขาทำร้ายร่างกายเราด้วยไหมพี่ ทำ

อ่าก็นี่แหละค่ะอย่างที่บอกมันไม่ได้มีเรื่องใหญ่โตหรอก
แต่ว่าถ้าเมื่อคืนรถไม่ติด
ถ้าเมื่อคืนตรงนั้นไม่ได้มีตำรวจตั้งด่าน
ถ้าเมื่อคืนไม่ได้มีการขอความช่วยเหลือก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
แล้วก็ไม่รู้เพราะถูกอุ้มขึ้นรถไม่รู้จะพาไปที่ไหนนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทั้งห้าคน
ร่วมกันครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุน

พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนข้อหาความผิดฐานกักขังนวงเหนียว
ต้องรอสอบปากคำทั้งสองฝ่ายตรวจสอบพฤติการอีกครั้ง
ถ้าเข้าองค์ประกอบความผิดก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มต่อไปค่ะ